ที่หูด่างนะเพราะอะไรรู้ไหม ไม่มีขี้โคลนในหูเลยต้องใส่ว่ายน้ำอยู่นานแล้ว
อาบน้ำจนเอี่ยมแล้วตัวตอนนี้ไม่มีอะไรเลยเนี่ย
ตอนนี้ไม่มีแป้งเลย หมูเลยด่างขาวชัดเลยไหม ตัว
อันนี้บริเวณที่อ่าตอนนี้น้ำตกชั้นหนึ่งนะครับ
ขวบนะครับห้าปีนะครับ จะเห็นได้นะ
อยู่ตรงมุมบริเวณตอนนี้ก็คือใจกลางห้องมอง
อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะตัวเขาจะกลืนกับสีอ่า
ของ ของอ่าเป็น ลักษณะของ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

ที่ ที่เขาอ่าเสียชีวิตอยู่ด้านบนนะครับ อันนี้ก็จะเห็นได้นะตรงนั้นบริเวณที่มีกิ่งไม้นะจะเห็นตัวช้างนอนอยู่นะครับ คือเจ้าหน้าที่ได้พยายามจะ
ที่เราจะไม่ให้เขาเสียชีวิตต่อไปนะครับ

เมื่อปีสามห้าตายไปแปดตัวนะครับ

แล้วเราก็ได้มีการ ทำพเนียด กั้นหกตัว เหลือ อยู่
อีกสอง ที่เราอยู่ ด้าน ตรงข้าม มันตก อีกสอง ก็ เท่ากับ เท่ากับปีสามห้าเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไอ้ตัวที่ตายเนี่ย

เขาเราเราเราเราได้แต่กู้ซากละ เราอยาก

ผมขออนุญาตให้เรียนถามทางหัวหน้าอุทยาน
แล้วก็ทางผอส่วน วิชัยเลยนะครับ

ครับ อะก็เดี๋ยวตอนเนี้ยอ่า เขาเหตุ เกิด เรียบร้อยแล้ว สงสัยต้องเป็นกองทัพมดถ้า ครับ

เขาอาจจะเพลีย แล้ว ลำเลียง ลำเลียงเป็นกองทัพมด
เบื้องต้นคือเราสำรวจไอ้นี่ก่อน
อ่าสำรวจจะเอาอาหารไปให้เขายังไง แล้ว ก็สองก็คือสำรวจอ่า อย่างไร ตรงพื้นที่จะ เข้า
ช่องทางที่จะเอาเขาขึ้นก่อนว่าตอนเนี้ยอ่า
จะเอาขึ้นเขาช่องไหนมีช่องทางหรือไม่ อ่า ฝั่งนู้นคือฝั่งนู้นเขา
ฝั่งนู้นตอนเนี้ยก็ต้องเอาเชือกเอาคนไปเลยอ่า
ด้านนู้นก่อน ว่า สำรวจ เบื้อง ต้นสองสอง อย่างกัน อ่า ได้ ได้ พี่ได้ ได้ เหมือนที่อ่า
ขออนุญาตนิดนึง คือด้านบนมันมีทางเดินป่าอยู่เนาะอืม
แล้วก็ทีนี้ว่าด้วยความที่ว่าเราหนึ่งถ้าจะใช้ในการที่เร่งด่วนในการรวดเร็ว
ต้องเป็นฮอบิน ฮอบินเขาจะตกใจไหมประเด็น อืม
พอบินแล้วก็ทิ้งทิ้งลงไปให้ให้ให้ตรงจุดเนี่ยเขาจะตกใจไหมสองคือบริเวณไอ้สันเขาตรงนั้นมีเส้นทางเดิน
ต้องใช้ระบบกองทัพมดอย่างที่ว่าพี่ แล้วทีนี้พอ ไปถึงปุ๊บสันเขาแล้วเราจะเอาลงให้เขายังไง ครับลำเลียงเข้าไป
เพราะว่าระยะจากสรรเขาลงมาข้างล่างไม่ต่ำกว่า สองร้อย เมตร สองร้อยเมตร
ผมคิดว่าไม่ต่ำกว่าสองร้อยเมตรแน่เจ้าหน้าที่รู้ว่ามีทางเดินข้างบนนะครับ
อันที่สามคือถ้าเราข้ามไปจากฝั่งนี้เนี่ย เขาจะตกใจแล้วก็ลื่นถลายลงไหม
สอง ตัวเกิด มาร่วงไปพร้อม กัน ต้องใหญ่พอสมควรเราเฉลี่ยไว้ก่อน อ่า เฉลี่ย
ที่ให้ประคองเขาอยู่แล้วก็สามารถที่จะมีทาง
ลาดที่จะเดินขึ้นไปบนฝั่งได้อีกครั้งหนึ่ง
อยู่ที่พยายามจะไปช่วยลูกเขาอะแล้วก็ไปค้างอยู่ตรงหน้าผาตรงเนี้ย
ครับถ้าสังเกตดูจากภาพหรือว่าคลิปวิดีโอที่ให้ให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ย
จะเห็นได้ว่าขาเขาเริ่มอ่อนแรงแล้วเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาหมดกำลังแล้ว
ล่วงลงไปในน้ำนะครับตอนนี้ก็ดูต้องดูว่าทางด้านการช่วยเหลือเนี่ย
ด้วยความชำนาญต้องแล้วก็เชี่ยวชาญในการช่วยเหลือเนี่ย
ต้องเป็นให้ทางเจ้าหน้าที่ ชุดกู้ภัยแล้วก็ชุดที่จะมาช่วยเหลือ ครับ
หรือทางทหารเนี่ยมาคุยให้ฟัง โอ้โหอันนี้ไม่ถอย ไม่ไม่ไม่ มันมีผมถ่ายให้คลิป

ต้องมีพวกเราพาเดินไหมฝั่ง นี้ ใช่ เพราะว่าผม
ข้ามไป รอชุดนั้นเขาเข้าไปหมด